การสูญเสียพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยนะครับ
เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศไทยอย่างล้นเหลือ
เราก็มีความรู้สึกว่าในใจของพวกเรานั้นก็คงจะเหมือนพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย
เต็มไปด้วยความทุกโศกอย่างยิ่งนะครับ
จนกระทั่งได้ระยะเวลาหนึ่ง เราก็มาคิดกันว่าเราจะทำอะไรถวายพระองค์ท่านกันดีนะครับ
เราก็คิดว่าเดี๋ยวนี้ไทยรัฐเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีหนังสือพิมพ์อย่างเดียวแล้ว
เราก็มีเครือข่ายมีไทยรัฐทีวีเป็นทั้งไทยรัฐออนไลน์
ก็มารวมกันอยู่นะครับเป็นเครือไทยรัฐ
ก็เลยคิดว่าไหนๆเราจะทำกันทั้งทีเนี่ย เราก็น่าจะมารวมกันทำ
เริ่มต้นด้วยการประชุมระดมความคิดเห็น
เพื่อวางแนวทาง แล้วก็แบ่งความรับผิดชอบของการทำงานออกไปนะครับ

กำหนดแนวทางของการทำงานชิ้นนี้ว่าเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ
ร้อยวันแห่งความอาลัยในหลวงภูมิพล
โดยเริ่มแรกเนี่ยเราใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
ในการเก็บข้อมูลทุกด้านทั้งรูปภาพทั้งเนื้อหาสาระ
ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันสวรรคตหรือหลังจากนั้น
ทุกคนต่างโศกเศร้านะครับ
ผมพูดถึงตอนนี้แม้ถึงเวลาล่วงเลยมายังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียครั้งนี้
แต่ว่าหน้าที่ก็คือเฉลิมพระเกียรติเทิดพระเกียรติ
บันทึกสิ่งที่ พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจไว้
ในช่วง เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์
ในส่วนตัวของผมเองซึ่งบังเอิญได้รับมอบหมายให้ดูแลจัดทำหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษอันนี้เนี่ย
ขอเรียนว่าทุ่มเทความ รู้ความสามารถและประสบการณ์และวิชาชีพหนังสือพิมพ์สุดชีวิต
ในการที่จะนำผลิตสิ่งที่คิดว่าดีที่สุด
เพื่อ ถวายเป็น ความอาลัยเป็นการแสดงความอาลัย
ในหลวงภูมิพลด้วยชีวิตด้วยจิตใจ
หนังสือที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ในหลวงรัชกาลที่
รวมทุกๆสื่อของเราร่วมแรงร่วมใจกันทำตรงนี้ขึ้นมา
ที่จะเอาสื่อตรงนี้เทคโนโลยีตรงนี้มาใช้
แล้วก็ผสมผสานรวมถึงแสงสีเสียงนะครับ
โดยที่ต้องไม่ทิ้งความที่มีคุณค่าของหนังสือไปด้วย
ก็จะทำให้การรับชมเนี่ยมีอรรถรสมากขึ้น
แล้วก็ เป็นการเรียกว่าเปิดมิติใหม่ของสื่อก็ได้
เจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนมีส่วนร่วมได้

เราจะทำทุกอย่างตามที่เราถนัด
เป็นผู้แบบบันทึกเหตุการณ์สำคัญสำคัญของประเทศในแต่ละช่วงเวลา
ออนไลน์กับทีวีก็ถนัดการเล่าเรื่องด้วยภาพ
ด้วยวิดีโอ ด้วยคลิปวิดีโอ
ก็เลยออกมาเป็นหนังสือพิมพ์
ที่มีแอปพลิเคชันใช้ร่วมกัน
ซึ่งในแอปพลิเคชันก็จะบันทึกพวกวิดีโอคลิป
เสียง แกลเลอรี่ภาพ
คือเนื้อหาอื่นๆที่เราไม่สามารถจับใส่ลงในหนังสือพิมพ์ได้ครบทั้งหมด
เราก็หยิบมันมาเก็บเอาไว้บันทึกเอาไว้ในแอปพลิเคชัน
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทราบเกี่ยวกับไอเดียของทางไทยรัฐ
ว่าอยากที่จะทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
ทาง Ookbee เราก็จะให้ความเห็นในส่วนของเทคนิค
ทางทีมงานไทยรัฐก็เป็นผู้เรียบเรียงเนื้อหา
แล้วก็บอกเราในสิ่งที่ อยากจะให้มีในเนื้อหานะครับ
สมมุติว่าเราคุยกันถึงเรื่องโครงการฝนหลวง
ปกติก็จะมีแค่รูปภาพเราก็เห็นแค่รูปภาพอันนั้น
พอเราส่องไปปุ๊บเนี่ยขึ้นมาเป็นสามมิติว่า
กระบวนการสร้างฝนหลวงเนี่ยสร้างยังไง
เห็นขึ้นมาเป็นเครื่องบินบินขึ้นมาเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะเห็นแค่ภาพนิ่งๆอันเดียว
เห็นเป็นเหมือนโลกจริงเป็นคำอธิบาย
เป็น ด้วยรูปภาพสามมิติเลย
ทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่
ตีสี่ตีห้าก็ยังคุยงานกันอยู่นะครับ
ผมคิดว่าทุกคนก็ทำด้วยใจจ
เพราะว่าทุกคนก็อยากที่จะให้ผลงานชิ้นนี้เกิด
พระองค์ท่านมี มีพระปรีชาสามารถมาก
มีโครงการพระราชดำริเยอะ
เรา ในเมื่อคอนเซปต์ของหนังสือพิมพ์

มันคือเรื่องของการบันทึกประวัติศาสตร์

เราก็อยากจะรวบรวมเรื่องราว

หรือว่าหยิบหนังสือพิมพ์นี้ขึ้นมาในมือ

ว่าความรู้สึกมันมาแล้ว

ภาษาเรียบเรียงให้สวย

อย่างไรก็แล้วแต่ อย่างไรก็ตาม
ในในทุกๆหน้าทุกๆตัวอักษร

หรือเป็นเรื่องราว

แต่สุดท้ายแล้วมันมันก็มันก็น่ารักแล้วมันก็มีความอิ่มเอมด้วยเรื่องราวของมันอยู่แล้วแหละ
แต่มากไปกว่านั้นมันมันก็มันก็คือมันก็จะกลับไปคิดถึงด้วยความอาลัยอยู่ตลอด
ย้อนไปวันเมื่อวันที่สิบสามนะครับ วันนั้นก็อยู่ที่สำนักงานที่ออฟฟิศนี่แหละครับ
แล้วก็ในฐานะสื่อเราก็ต้องรายงานข่าวให้ประชาชนทราบ
ก็ไม่เป็นอันทำอะไรแหละ
คืองานอย่างอื่นก็ก็ช้าๆหยุดหยุด
พอแบบอืมงงงไม่ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไง
ตอนประมาณห้าหกโมงกว่านี่ก็เริ่มแบบสติแตกมากขึ้น
แล้วก็แล้วก็แบบกระวนกระวายเหมือนไม่รู้

จะนั่งหรือจะยืนหรือจะต้องทำงานไหม

ก็เลยขับรถไปที่สตูตอนประมาณหกโมงกว่า
ห้องที่ควบคุมการออกอากาศของทางสถานีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไปอยู่แบบก็ไม่รู้ไปทำไมเหมือนกัน

ตอนที่ได้ฟังแถลงการยังไม่ได้ร้องไห้
พอได้กลับบ้านก็ตีหนึ่งตีสองได้
พอไปนอนน้ำตามันก็ไหล
ร้องไห้ด้วยความรู้สึก สูญเสีย
แล้วก็ตกใจใจหายนะครับ
แล้วก็ไม่คิดว่า วันนี้จะมาถึง
แล้วก็ไม่อยากให้มันมาถึง
ตอนที่ทุกสถานีต้องต้องลิงก์สัญญาณ

จนแบบสติแตกอะไรอย่างเงี้ย
คือพอประกาศสำนักพระราชวังจบอะไรเงี้ย

แล้วก็ ดูค่ะ

โดยปกติแล้วหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็จะพิมพ์วันละล้านฉบับใช่ไหมครับ
แต่สำหรับฉบับพิเศษนี้เราพิมพ์ถึง สาม ล้านฉบับ
เป็นการพิมพ์ที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทย
แล้วก็คิดว่าเป็นมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของหนังสือพิมพ์ไทย

เพราะว่าเราตั้งใจว่าอยากจะกระจายไปให้ถึงประชาชนให้ได้มากที่สุด
เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นหนังสือพิมพ์

เหมือนถวายงานอีกครั้งหนึ่งที่เราชาวไทยด้วยความที่เรารักท่านมาก
จะได้ทำผลงานชิ้นนี้ออกมา
เพื่อเทิดพระเกียรติให้สมศักดิ์ศรีบันทึกประ
ศาสตร์เล่มนี้เนี่ยมัน ไม่ใช่แค่เฉพาะของคนไทยรัฐ
แต่ต้องบอกว่าเป็นของคนไทยทั้งประเทศ